กรวาลไทยบ้านเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีนะคะ
แล้วก็ตัวจริงก็คือน้องแพมมี่นั่นแหละ

สาวคนนี้แหละที่มารับบทนางเอกในหนังเรื่องสับปะเหลอค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนรู้จักและคุ้นหน้าเธอในฐานะผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มการทัศนะไง
แต่ต้องบอกว่า แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นผู้จัดการใครแล้วนะ สวยด้วย
เพราะว่าคิวงานฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะ
หลังเรื่องหนังสับปะเลอเนี่ยออกฉาย
โดยสาวแพมมี่ค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยรายได้กำลังทะยานสู่ ห้าร้อย ล้านบาท
เพราะว่ามันคือรางวัลตอบแทนที่มีค่าให้กับความตั้งใจจริง
ของคนคนหนึ่งที่พยายามสร้างหนังเรื่องนี้
และขอขอบคุณทุกคนเลยที่ยกฉายานางเอกร้อยล้านให้กับเธอค่ะ
ถามว่าเธอเนี่ยมีเคล็ดลับไปมูเตลูที่ไหนหรือว่าขอพรที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า
กลัวอันเนี้ย นางเล่นเป็นผีในเรื่อง นะ
เจ้าตัวบอกทันทีค่ะว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเธอนั้นอยู่กับนักร้องสายมูอย่างการทัศนะ
มูหมดทุกที่ไม่สนว่าที่ไหน
โดยเฉพาะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้ไปขึ้นเขาคิชกูที่จังหวัดจันทบุรีมาค่ะ
ซึ่งได้ขอพรท่านไว้ว่าปีนี้นะขอให้เป็นปีของเธอบ้างเถอะ
ประกอบกับเชื่อว่าบารมีขององค์ปู่พญานาคที่เจ้าตัวนับถือในฐานะที่เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ที่ช่วยประทานพรให้เธอประสบความสำเร็จเธอถือว่าเธอเป็นลูกหลานพญานาคอีกหนึ่งคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปทำอะไรยังไงมาไปมูที่ไหนมาไหนบอกสิ

ไปขอ คือที่ไปมันเป็นเหมือนกับการไป ไปไปไปยืมเงินไอ้เจ้าแม่กวนอิม ไปขอ
แล้วเราก็ต้องมีเวลาเอากลับไปคืนท่านเหมือนกัน
คือตอนนี้เรามีโปรเจคที่จะไปสร้างห้องน้ำอยู่ที่วัดค่ะบนเขา

จากนี้นักร้องหนุ่มการทัศนาค่ะยังบอกอีกด้วยว่า
ไม่น้อยใจเลยที่ตอนนี้ไปไหนมาไหนกับแพมมี่
แล้วทุกคนจะให้ความสนใจฝ่ายหญิงมากกว่าตัวเอง

เออนะแต่กลับดีใจกับเขาซะมากกว่าค่ะ
เพราะที่ผ่านมาได้เห็นถึงความตั้งใจ
แล้วก็ความทุ่มเทในช่วงของการถ่ายทำของเขาอย่างมากเลย
ส่วนเรื่องสถานะแหมนั่งคู่กันขนาดนี้
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นแค่ผู้จัดการกับศิลปินจริงอะเหรอ
หรือว่าจะเป็นแฟนกันแต่ไม่ยอมพูด
เพราะว่ากลัวแฟนคลับไม่ยอมรับหรือเปล่า
หนุ่มการบอกทันทีว่าไม่เกี่ยวเลยครับพี่
แต่สถานะของทั้งคู่รู้อยู่แก่ใจกันอยู่แล้ว
เราจับมือร้องไห้มาด้วยกันตั้งแต่ไม่มีข้าวที่จะกินน่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเงินน่ะเออ

มันไม่จำเป็นต้องระบุสถานะแล้วครับ
เพราะการกระทำมันสำคัญมากกว่าคำพูด
แล้วก็จะขอซัพพอร์ตซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
แต่ถ้าให้ระบุขอใช้สถานะคำว่า
เฝือกแล้วกัน ก็เขามีเฟื่อนแล้วไงเราขอเป็นเฝือก เดี๋ยวนะ
เผือกที่แบบว่าคอยดามอกดามใจกันดูแลกันรักษากัน
ความหมายดีมากแจ๊กกะลีนไปฟังเสียงน้องค่ะ
เรียกว่าดำเนินการทำงานหาตังค์ด้วยกันครับ เออ
การใช้ชีวิตของเรามันสำคัญกว่า
สำคัญกว่าคำว่าสถานะมากกว่า

มันมันกว่าจะมันจะมาเจอกันแล้วเจอคนที่อดทนกับเราได้เนี่ย

เราจะมาทิ้งคนข้างหลังไว้อย่างนี้

ทิ้งไม่ได้ไงเพราะว่าความลับเยอะเกินไป

เออนะคะเพราะคุมความลับกันไว้เยอะ

ทั้งสองคนเนี่ยรู้จักแล้วก็คบหากันมาประมาณหกปีแล้วนะคะ
การยี่สิบสองแพมมี่ยี่สิบแปดปีคุณผู้ชมค่ะ
ก็อยู่ในช่วงวัยที่กำลังทำงาน

แล้วก็สู้กันมาที่สำคัญสายมูทั้งคู่
จ้านี่เป็นภาพที่ดิฉันไปมูเตลูกับเขานะคะ
ที่แถวชัยนาธฉันก็รำไปไม่สนใจน้องการเลย
ได้คุยกับแพมมี่อยู่เออนะคะ